ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
รัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

เห็นทีเราจะต้องคุยกันถึงเรื่องของโทษประหารชีวิต

คุณมิ้นเพราะวันนี้เนี่ยจำเรื่องนั้นได้ไหม
เรื่องไอ้ตั้มไอโฟนแทงคอไอโฟน

ออกมาจากคุกหยกเมื่อเดือนธันวาพอมกราก็ก่อเหตุ

คือเหยื่อเนี่ยเดินถือโทรศัพท์อยู่
แล้วมากับเพื่อนสองคนเพื่อนขี่จักรยานยนต์มา
ตัวเองลงมาจะแย่งไอโฟนเขา

ก็เลยควักมีดออกมาแล้วก็แทงเข้าไปที่คอ
คือใช่นั่นก็คือไอ้ตั้ม
คนขับก็คือไอ้เอ็กซ์
ก่อนที่จะมาเนี่ยไอ้เอ็กซ์มันทำก่อนแล้ว
แต่ว่า ใจไม่ถึงนะทำไม่ทันเจ้าทุกข์สู้มัน ก็ทำไม่สำเร็จ ไอ้ตั้มบอกว่ามาเดี๋ยวกูทำเอง ใช่ ใช่
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไอเอ็กคีไอ้ตั้มซ้อน ก็ไปเจอเนี่ยนักศึกษา อืม ใช่ค่ะคุณ
เวรกรรมเพิ่งจบออกมา
กำลังคุยไอโฟนเห็นเป็นรุ่นใหม่ไอ้ตั้มเห็นพ่อก็ไปแย่งไปแย่งเขาก็ยื้อยุด
ปรากฏไอ้นี่ชักมีดแทงไปที่คอแทงแล้วแทงอีก
ตามที่เห็นในคลิป วิดีโอ ซึ่งจับภาพได้อย่างชัดเจน ข่าวค่ะ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับสารตัดสินครับ
สารอาญาตัดสินไอ้ตั้มกับไอ้เอ็กซ์ฮะสองคนนี้นะ ตัดสินว่ายังไงครับ
ตัดสินว่าทั้งสองเนี่ยจำเลยทั้งสองนี่กระทำความผิดตามฟ้อง
ให้ลงโทษทุกกรรมตามประมวลกฎหมาย ในมาตรา สองแปดแปด สองแปดเก้า วงเล็บเจ็ด
ในข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธ และร่วมกันฆ่าผู้อื่น
เอาไว้ซึ่งผลประโยชน์เพื่อปกปิดความผิดของตน
หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นความผิดทางอาญา
ร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนตั้งแต่สองคนขึ้นไป
โดยใช้ยานพาหนะเป็นความผิดกรรมเดียว
แต่ผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษบทที่หนักสุด
โดยให้ลงโทษประหารชีวิตในข้อหาร่วมกัน
ฆ่าผู้อื่นซึ่งเป็นบทหนักสุด
และเมื่อพิจารณาถึงพฤติการแล้ว
จำเลยก่อเหตุร้ายแรง
มีประวัติการก่ออาชญากรรมมาหลายครั้ง
ยากแก่การปรับปรุงแก้ไขนิสัย
คำรับสารภาพเกิดจากการจำนวนต่อพยานหลักฐาน
จึงไม่มีเหตุลดโทษให้ประหารชีวิตสถานเดียว
นี่เรียกว่าสารท่านยนติ้ว
ไอ้นี่ต้องตายสถานเดียวฮะ
เพราะว่ามันติดคุกมาไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรก

สิบสาม ใช่ค่ะแปดครั้งแล้ว

ล่าสุดเนี่ยออกมาพร้อมผมเดือนธันวา
ตกใจคือแต่ไม่เคยไม่เคยเจอใช่ไหมคะ

มันออกมาเดือนธันวามกราก่อเหตุ

สารนั้นเห็นว่าแทนที่จะปรับปรุงนิสัย
เมื่อออกมากลับมาเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีนะครับ
เข้ามาสู่สังคมไอ้นี่ก็ไปค้าขายผลไม้
ปรากฏว่าขายที่ปากเก็ตขายไม่ดี
ก็ชวนกับไอ้เอ็กซละไอ้เอ็กซก็ติดคุกมาด้วยกัน

ในคุกออกมาก็ขายผลไม้
เฮ้ยกูว่าเนี่ยไม่ได้เงินว่ะ

ป้นไปจี้แล้วก็เอาเงินไปกินเหล้า

แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย
หลังจากทำแล้วไม่ใช่ทำครั้งเดียวนะ

คืนนั้นแหละครับเอาอีกนะครับ
ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าสารลงโทษเนี่ย
ไม่มีรถฮะแม้นว่าสารภาพ สารภาพมาตลอดฮะไอ้

ดังนั้นศาลท่านไม่ได้ให้ส่วนลด

และมีพฤตินิสัย
ก่อเหตุร้ายแรงประวัติอาชญากรรม

หลายครั้งก็เลยลงโทษประหารชีวิต
ทีนี้ท่านผู้ชมครับ
เขามีวงเล็บเจ็ด ครับ วงเล็บเจ็ด
มาตราสองแปดเก้าคือโดนวงเล็บเจ็ด
วงเล็บเจ็ดคือฆ่าผู้อื่น
เพื่อเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแตก
การที่ตนจะได้กระทำความผิดปกป้องความผิดของตนไว้
หลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนเองก่อไว้
คือข้อนี้ผู้กระทำมีเหตุจูงใจในการฆ่า
เป็นการฆ่าผู้อื่นซึ่งเอาผลประโยชน์

เช่นปล้นทรัพย์แล้วก็ฆ่าพักพวกปล้นทรัพย์
เอาทรัพย์ไปฆ่าผู้อื่น
เพื่อให้ผลประโยชน์เกิดแก่ตนในความผิด
ลักทรัพย์และฆ่าเจ้าทรัพย์ที่มาเอาคืน
หรือฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิด
เช่นเจ้าทรัพย์ร้องเสียงดังก็เลยฆ่าเสีย
หรือฆ่าผู้อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญา

หรือฆ่าตำรวจหรือฆ่าเจ้าทรัพย์ที่ไล่ตาม

คือไม่ใช่ครับคือการนี้หมายความว่า

ก็ยังฆ่าเจ้าทรัพย์ให้ตาย
นี่คือมาตราเจ็ดซึ่งเป็นบทหนักครับ
คือโดยปกติเนี่ยคุณมิ้นครับ
คนมันทำความผิดเนี่ยมันทำ

ทรัพย์เข้าไปไปป้นร้านทองนะครับ

เอาของแล้ว หนีไป ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

เปรียบเสมือนเอาทรัพย์เขาแล้ว
พอเจ้าทรัพย์เขาออกมาก็ชักปืนยิงเขาตาย

นอกจากนั้นแล้วมันก็กระทำความผิดซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกเข้า คุกเข้าออกออกคุกเข้าคุกเข้าคุกออกคุก เข้าไปเข้ามาก็แสดงว่า อืม
แก้นิสัยไม่ได้แล้วล่ะ ศาลให้ประหารชีวิต ทีนี้เรามาดูสิครับ ในเบรกต่อไปเรามาดูซิว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยมีจริงหรือเปล่า อืม ค่ะ นั่น

และโทษประหารเนี่ยมีมานานตั้งแต่สมัยไหน
มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยิงตัดคอยิงเป้า
รวมทั้งตอนนี้ฉีดยา
ต้องมาติดตามดูครับว่าฉีดกันไปกี่คนแล้ว
คุณผู้ชมเบรกหน้ากลับมาดูการโทษประหารในไทยมีจริงไหม
และยังมีนักโทษรอประหารกี่คนขั้นตอนเป็นแบบไหนอย่างไร

คุณผู้ชมคะในทุกวันนี้เราเห็นคำว่าข่มขืนต้องประหาร
หรือบางทีเวลามีข่าวที่เป็นข่าวอาทยากรรมหด
โหดหลายคนก็บอกว่าเรียกร้องอยากที่จะให้มีโทษประหาร
ทำแบบนี้ต้องประหารโทษประหารยังมีอยู่จริงไหมคะ?
มีครับก็อย่างนี้แหละครับ
วันนี้ศาลอาญาก็ลงไอ้ตั้มไอ้เอ็กซ์นะโดนโทษประหาร อืม
ถามว่ามีจริงไหมผมเอามาฝากเลยนะครับ
สถิตินักโทษประหารชีวิตเดือนเมษาหกสิบนี่เองครับ

ที่บางขวางครับ
บางขวางเป็นนักโทษระหว่างอุทธรณ์บ้างละดีกาบ้างละ

สารตัดสินมาชั้นต้นประหารก็ต้องมีสิทธิ์อุทธรณ์นะครับ
หรือว่าตัดสินทางอุทธรณ์ประหารก็มีสิทธิ์ดีกา
อยู่ที่บางขวางเนี่ยนะสองร้อยเจ็ดสิบห้าคน
เยอะนะคะนี่นักโทษประหารหมดเลยประหารนะ
ประหารอย่างเดียวเป็นอยู่ในขั้นอุทธรณ์เก้าสิบห้าคนอยู่ดีกาแปดคนนะครับ
ขาดแล้วหมายความว่าตัดสินแล้วสี่สิบเก้าคน
นี่เป็นความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะครับ
ส่วนคดีความผิดทั่วไปอุทธรณ์อยู่สามสิบเก้าคนดีกาหกคน
เด็ดขาดแล้วเจ็ดสิบแปดคนรวมทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าคน
อันนี้ที่บางขวางและที่คลองเปรมคลองเปรมมีสองคนหรือสองคน
ที่เขาบินราชบุรีเรือนจำความมั่นคงสูงก็มีอยู่สิบเก้าคน
ที่คลองไผ่โคราชไม่มีที่สงขลาก็สงขลาก็เยอะมีสามสิบเอ็ดคน
ที่พิศนุโลกมีหกนครศรีธรรมราชมีสี่สิบเป็นหญิงหกคนนะครับ
นอกจากนั้นแล้วทันสถานหญิงกลางคือเป็นผู้หญิงนะครับ
โดนโทษประหารเนี่ยอุทธรณ์อยู่สี่สิบสองคนฮะเด็ดขาดแล้วสิบสองคน
เป็นความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดล้วนเลยครับ
ทั้งหมดที่เหลืออยู่คดีทั่วไปสามก็แสดงว่าทั้งหมดห้าสิบเจ็ดคนนะผู้หญิง
ทันสถานหญิงที่นครราชศรีมาก็อีกสี่ที่เชียงใหม่อีกเจ็ด
รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยเป็นนักโทษชาย สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน
เป็นนักโทษหญิง เจ็ดสิบสี่ คน รวมทั้งหมดที่มีโทษประหารอยู่เนี่ยนะ

ทีนี้ผมก็ไปเยี่ยมแล้วครับไปดูที่เรือนจำบางขวาง ที่มีนักโทษประหารอยู่เนี่ย
ไปดูมากับตาฮะจะเอามาฝากท่านผู้ชมซะหน่อย

เดี๋ยวลองดูภาพข่าววีดีโอที่ผมไปมาวันนี้นะ

ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าเรือนจำบางขวาง
บางขวางเป็นตั้งอยู่ที่ตำบลบางขวาง

ได้เปลี่ยนวิธีการจากยิงเป้ามาเป็นฉีดยา
เขาฉีดสามเข็มครับเข็มแรกฉีดให้หลับ
เข็มสองฉีดคลายกล้ามเนื้อ
และเข็มสามฉีดให้หัวใจหยุดเต้น
ถึงปัจจุบันนี้มีนักโทษประหารถูกฉีดยาไปแล้วร่วมสิบลาย
มีนักโทษประหารที่รอการประหารอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน

เรือนจำบางขวางยังเป็นเรือนจำความมั่นคงสูง
สำหรับนักโทษอุชกันตั้งแต่ สิบห้า ปีไปยันประหารชีวิต
ท่านผู้ชมครับคงไม่มีใครอยากจะมาเยือนบางขวาง
แต่บางขวางนั้นเป็นที่ขังนักโทษตามคำสั่งศาล
นักโทษที่ถูกขังอยู่ในบางขวางนั้นมีทั้งที่ยังอุทธรณ์ดีกา
ตั้งแต่ปีพันสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมา
ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักโทษประหารรวมทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่าคน
ปัจจุบันก็คงเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าครับ
ในอดีตนั้นมีการใช้วิธีการยิงเป้า
ก่อนหน้านั้นก็ตัดคอ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยิงเป้าจนถึง สี่หก
ก็มีการยกเลิกและก็ใช้วิธีการฉีดยาแทน
ในขณะที่มีการเข้มควบคุมอย่างเข้มงวด
กำแพงสูงหกเมตรมีหอคอยเฝ้าระมัดระวังยี่สิบสี่ชั่วโมง

ที่ถูก ฝรั่งต่างชาติบอกว่าเป็นเรือนจำที่โหด
ซึ่งจริงก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
ปัจจุบันเรือนจำบางขวางนั้น
มีการคิดคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน
จะไปใส่ตรวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบแต่ก่อนก็ไม่มีแล้วนะครับ
ปัจจุบันในเรือนจำบางขวางนั้นก็คงยังมีกฎระเบียบเข้มงวดอยู่เหมือนเดิม
แต่ในเรื่องสิทธิมนุษยชนก็มีการดูแลมากขึ้นนะฮะ
และก็เท่าที่สอบถามจาก ผู้ใหญ่ในกรมราชธรรมก็ยืนยันว่า
เรือนจำบางขวางนั้นปัจจุบันปรับปรุงตัว
ที่ติดอยู่มีทั้งการให้ความรู้สวดมนต์ให้การศึกษา มีสายวิชาชีพสายฝึกวิชาชีพต่างๆในเรือนจำโปรแกรมหลักสูตรต่างๆมากมายครับ
มีนักโทษที่เรียนจบปริญญาตรี ในสาขาต่างก็มีจำนวนมาก
และก็ได้กลับคืนไปสู่สังคมใช้ชีวิตเยี่ยงคนปกติ
จนปัจจุบันนี้ มีนักโทษรอการประหารอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนครับ
เป็นผู้หญิงอยู่ เจ็ดสิบ คน นะครับ
มีทั้งคดี ทั่วไป นะครับ คดีปล้นฆ่าข่มขืนและคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ในปริมาณนักโทษที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้น
แม้ว่ามีการปล่อยออกไปแล้วก็กลับมาทำความผิดซ้ำซากในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็คงเป็นหน้าที่ของกรมราชธรรมแล้วครับ
ที่จะต้องเฝ้าติดตามพฤตินิสัยของผู้ต้องขังและปรับปรุงตัวให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ
เท่าที่คุยกับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านกอบเกียรติกสิวิวัฒน์ก็ได้บอกและก็ขอให้สังคมให้โอกาสกับ ผู้ต้องขังที่ได้รับการปล่อยตัวมา
เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตได้ทำงานเลี้ยงดูครอบครัว เยี่ยงคนปกติ แล้วก็ไม่ให้คนเหล่านั้นได้กระทำความผิดกลับซ้ำเข้ามาในเรือนจำอีก
ผมชูวิทย์กระมวลวิสิตรายงานจากหน้าเรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรีครับ
คือที่เรือนจำบางขวางเนี่ยนะก็ต้องบอกเสียก่อนว่าเป็นเรือนจำความมั่นคงสูง
โทษประหารชีวิตที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยคุณมิ้นครับเขาไม่ได้ประหารตั้งแต่ปีห้าสอง
ไม่ได้หมายความว่ายกเลิกนะฮะแต่นักโทษประหารชีวิตนั้นก็มีสิทธิ์ฮะมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอทูลเกล้าขอถวาย ขออภัยโทษ
ทีนี้ขอชีวิตล่ะครับพูดง่ายโทษประหารชีวิตก็ยื่นไปตามขั้นตอนเรือนจำก็ต้องทำให้อยู่แล้ว
ก็ส่งไปที่สำนักพระราชวังนะครับเมื่อส่งไปที่สำนักพระราชวังก็ยังไม่ตกกลับมา
นักโทษก็ยังไม่ได้ประหาร อ๋อก็คืออยู่ในช่วงระหว่างรอ
ครับอยู่ระหว่างรอครับคือทางนั้นยังไม่ได้ตอบกลับมาทางข้างบนยังไม่ได้ตอบกลับมาว่า
จะให้ประหารก็ยังต้องรออยู่ พอรอไปรอมาก็มีอภัยโทษ
พอมีอภัยโทษหมายความว่าในวาระต่างๆนะครับ คือนักโทษเนี่ยในคดีประหารชีวิต
ย่อมสามารถที่จะยื่นขอทูลเก้า ขอชีวิต อันนี้คือเป็นสิทธิที่เขามี นะครับ ค่ะ
แล้วแต่ว่าทางสำนักพระราชวังจะให้หรือไม่ให้แต่ว่าในระหว่างนี้ยังไม่ได้ส่งกลับมาก็พอดี
มีการอภัยโทษในเรื่องวาระอื่นนักโทษบางคนอยู่มานานพอสมควร
ก็ได้โอกาสว่าประหารชีวิตก็เหลือลดโทษเหลือตลอดชีวิต ก็คือได้ลดลงมา
ก็ได้ลดลงมา ก็ ก็ต้องที่สำนักพระราชวังพิจารณา อันนี้ใครเป็นคนพิจารณาคะ
เป็นรายชื่อเลยเหรอคะ อ๋อใช่ครับ เป็นรายชื่อเลยครับ รายชื่อ คนนี้จะให้ อภัย นะครับคือเป็นการอภัยส่วนบุคคล
หมายความว่าเมื่อลงโทษประหารชีวิตเนี่ยต้องมีสิทธิ์ที่จะทูลก้าวว่าขอชีวิตไว้
คือไม่ได้ว่า ยังไม่ได้ตัดสินว่าให้หรือไม่ให้ในระหว่างนั้นก็พอดีมีการอภัยโทษในวาระต่างๆนะครับ
เช่นปีห้าเก้าผ่านมาเนี่ยก็มี ก็เลยได้ลด อันนี้คือ ท่านผู้ชมอาจจะมองว่า
หรือคนบางคนเนี่ยอาจจะพูดว่าไม่มีโทษประหารจริงยังมีอยู่นะครับ มีอยู่แท้ๆเลย
และที่อยู่เนี่ยก็ผมมีรายชื่ออยู่ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนเนี่ยโทษประหารทั้งสิ้นนะฮะ
แต่ว่ามีการขอชีวิตไว้ซึ่งทางสำนักพระราชวังยังไม่ได้ตอบกลับมา
เมื่อไม่ได้ตอบกลับมาทางราชธรรมก็ไม่ได้ดำเนินการถามว่าดำเนินการอย่างไร
อะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณมิ้น ค่ะ
การประหารชีวิตเนี่ยเดิมเราใช้ตัดคอ สมัยก่อนนู้นเลยใช่ไหมคะ
นะสมัยโบราณเราใช้การตัดคอการตัดคอเนี่ย คนไม่รู้ ว่าไปตัดกันที่ไหน
ไปตัดกันที่วัดพระพลาชัยนี่เองแถวแถวบ้านผม วัดพระพลา
วัดพระพาชัยฮะและที่วัดปฐุมนะครับไม่ใช่ปฐุมตรงนี้นะ
ไม่ใช่ปฐุมวันนะไม่ใช่นะปฐุมโครงการนู่นนะครับ
ปทุมตรงใกล้ๆเยาวราชนะฮะอันนั้นคือวัดที่สอง
วัดที่สามคือวัดมักกะสันนะครับในสมัยโบราณนั้นก็เอาไปประหารกันที่ลานวัดนะครับ
ก็มีคนมาดูแล้วครับลำแล้วก็ฟันนะครับและเอาดินเหนียวอุดหูไม่ให้ได้ยินว่ามี มือเพชรฆาตเนี่ย
ตามเข้าไปฟันเขาจะ กระทืบเท้าหลอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ฟัน
ทีนี้ต่อมาเนี่ยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เปลี่ยนเป็นการยิงเป้า จนกระทั่งผ่านมาถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้วิธีการฉีดยา ค่ะ
การฉีดยาเนี่ยฉีดอยู่สามเข็มครับเข็มแรกคือฉีดให้หลับเข็มที่สองฉีดกล้ามเนื้อให้คลาย
เข็มที่สามจะฉีดให้เข้าไปที่หัวใจให้หยุดเต้น และก็มีคณะกรรมการครับจะไม่ว่าทั้งของจังหวัดเอง
ของกรมราชธรรมเองของกระทรวงหรือหมอก็จะเข้าไปเป็นพยานตรวจดูว่าสิ้นลมหรือยัง
ก่อนที่จะฉีดเนี่ยก็แน่นอนครับเขาจะถามความต้องการให้เขียนพินัยกรรมนะ
แล้วก็ให้กินอาหารมื้อสุดท้าย การโทษประหารเนี่ยหลังจากปี สองห้าสี่หก เป็นต้นมาก็ใช้วิธีการฉีดยา
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ฉีดไปละสิบคน
หลังจากปีห้าสองนี้ก็ยังไม่ได้ดำเนินการประหารชีวิต
คนก็อาจจะคิดว่าโอ้ยโทษประหารชีวิตไม่มี อืม
แต่จริงผมยืนยันว่ามีครับ และโทษประหารชีวิตนี้ยังอยู่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หายไปไหนนะครับ
งั้นถ้ากลับเป็นคำยืนยันแล้วนะคะว่าโทษประหารชีวิตยังคงมีอยู่ในประเทศไทย

ยังมีนักโทษที่รอประหารอยู่นะครับโดยพฤตินัยแล้วเนี่ย
แม้ว่ากฎหมายนั้นมีโทษประหารแต่ว่ายังไม่มีการประหารชีวิตจริงนะครับ
ทีนี้ระหว่างที่รอเนี่ยก็ได้รับอภัยโทษนะครับ ในวาระต่าง อ๋อ
ประหารชีวิตก็ลดเหลือตลอดชีวิตนะครับ
จากตลอดชีวิตก็ลดเหลือห้าสิบปีนะครับ
จากห้าสิบปี ก็ลดหลอดหย่อนไปตามวาระต่างๆที่มีการอภัยโทษ
จนกระทั่งบางครั้งเนี่ยแม้ว่าเป็นโทษประหารชีวิต
แต่ติดคุกไปประมาณสักสิบห้าปีถึงยี่สิบปีก็ออกมาได้ครับ

ออกมาได้ครับก็หลายท่านคงเห็นอยู่นะครับ
คนที่ เป็นหมอ ฆ่าเมีย หั่นเมียนะครับ
หรือว่าในกรณีอื่นที่พบอยู่ก็ประมาณสักสิบห้าปีก็ได้เดินออกมาแล้ว

กรณีที่ฆ่าน้องแอ๋มสาวคาราโอเกะที่ขอนแก่น

แล้วพี่สาวของคนร้ายก็บอกว่า
อยากจะบอกให้น้องกลับมารับโทษ

แต่อยากให้มอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
โทษประหารมันไม่มีหรอก

พี่ สาวยายเปรี้ยว ใช่ไหม ผู้ ต้องหา

ที่ไปฆ่าหันศพน้องแอ๋ม

คือคนที่บอกเองเลยล่ะว่าเป็นคนทำ
ยอมรับกับพี่สาวว่าเป็นคนทำ
แล้วก็มีนายผู้ชายชื่อนายวศิลป์เนี่ยบอกว่า

ถามว่าไปบอกอย่างนั้นก็เข้าใจครับว่า
เพื่ออยากจะให้เขามามอบตัวนะครับ
แต่ผมก็ยืนยันนะฮะเมื่อกี้มีตัวเลขจากกรมราชธรรมนะครับ
ไม่ใช่ว่าผมไปเอาตัวเลขจากเน็ตที่ไหนมา
ตัวเลขผมไปขอมาจากกรมราชธรรม
คนเป็นผู้หญิง เจ็ดสิบ คนที่มีโทษประหารอยู่
แต่ต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อยื่นเรื่องเข้าไปที่สำนักพระราชวัง
นักพระราชวังท่านก็เก็บไว้อยู่

ทางกรมราชธรรมก็ไม่สามารถที่จะประหารได้

โทษประหารยังมีอยู่จริงในเมืองไทย

แต่ว่านักโทษเหล่านั้นจะโดนประหารหรือไม่

ก็ไปอีกมีวาระต่างนะครับ
โอกาสต่างที่ให้มีการอภัยโทษนักโทษ
เพื่อให้กลับเนื้อกลับตัวได้เป็นคนดี
ก็ตกลงมาตกลงมานักโทษที่ได้ประหารโดนประหารชีวิตเนี่ย
ก็ได้รับการลดหย่อนเป็นตลอดชีวิต

และต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูสิครับว่า
ที่หนีไปที่ยายเปรี้ยวและอีกคนอื่น
ชื่ออะไรแจ้เอิญอะไรต่างเหล่านี้

ผมมีข้อมูลจากสายลับคนที่ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม คุณผู้ชมงั้นรอสักครู่เดียวนะคะ

แล้วผู้ต้องหาหนีไปอยู่ตรงไหนทำไม
ถึงยังคงลอยนวลอยู่ได้สักครู่เดียวค่ะ

คาราโอเกะหรือว่าน้องแอ๋มนะคะ จากรายงานข่าวทุกสำนักที่เราดูกันมาเนี่ย
ล่าสุดก็คือผู้ต้องหาเปรี้ยวกับเอิญเนี่ย
หลบหนีไปรายงานล่าสุดก็คือหนีไปที่ท่าขี้เหล็ก
อันนี้คือสิ่งที่เรานำเสนอกันทุกคนติดตามกันก็จะรู้ว่าอยู่ที่นี่
แต่คุณชุวิตบอกว่ารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแน่นอนเหรอคะ
ก่อนที่ผมจะไปตรงนั้นผมต้องเล่าเกินให้นิดนึง
คุณมิ้นไอ้คนที่ฆ่าหันศพได้เนี่ย
ผมถามว่าคนธรรมดาไหม
ว่าเอาหมามาแล้วมาหั่นเนี่ย มันยังทำไม่ได้เลยนะครับ
ดังนั้นยายเปรี้ยวเนี่ยเล่นยาเต็มคราบครับ
คือเล่นยาเนี่ยเต็มคราบเลย
คนพอเล่นยาไปทั้งดูดทั้งดมทั้งกิน
แล้วถามว่าใจมันเนี่ย บีบคอคนตายแล้วก็เอาไปหั่นอีก
ตะเวนซื้อมีดซื้อเลื่อยมาหั่นเนี่ย
ดังนั้นต้องบอกก่อนนะฮะว่ายายเปรี้ยวเนี่ย
เมายาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทีนี้ผมถามว่าทำไมต้องเป็นที่

ประเทศ พม่าเพราะอะไรครับพม่า
ผมตั้งข้อสังเกตก่อนที่ใครจะทราบซะอีก
เพราะสายลับผมคนที่ยี่สิบสามเนี่ย

ว่าที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย
เป็นพื้นที่ของกลุ่มว้าแดง
กลุ่มว้าแดงเนี่ยมีอิทธิพลในท่าขี้เหล็กอย่างสูง
คือท่าขี้เหล็กนี่เป็นเมืองชายแดนของพม่า
รัฐบาลพม่าก็ไม่ได้เข้ามา
ยุ่งเกี่ยวมากมายก็ให้ว้าแดงเนี่ยเขาบอกว่ามีการแบ่งกันแล้ว

ว้าแดงกลุ่มไทยใหญ่นะครับ
ว้าแดงก็เอาไปไอ้ท่าขี้เหล็กไปหากินไป

อย่างยายเปรี้ยวยายแจ๋วยายแจ้อะไรเนี่ย

มีคนจีนเป็นเจ้าของต่อมาก็เจ๊ง

มันก็เอายากลับมาด้วยสิครับ

แหล่งใหญ่เลยครับ

ก็คือสัญลักษณ์ของว้าแดงนี่แหละครับ

ฐานใหญ่ก็คือในบริเวณที่เป็นท่าขี้เหล็ก

ไปที่ขี้เหล็กนี่ซื้อยาบ้าเหมือนท็อฟฟี่แล้วครับ
ซื้อสิบแถมอีกเม็ดหนึ่งด้วย

กิจการค้าต่างของท่าขี้เหล็กนี้ก็ดี
คือดีกว่าฝั่งไทยนะครับ
ดังนั้นดีว่าเพราะอะไรก็ต้องเข้าใจก่อนว่าดีเพราะยาเสพติดนะครับ

ผมตั้งข้อสังเกตแต่ต้นและจากสายลับคนที่ยี่สิบสามผมมาบอกว่า

ผัวติดคุกถึงขนาดจะฆ่ากันเลย

รับประกันได้ว่ามีคำสั่ง
ของคนที่มีอิทธิพลทางยาเสพติด
ซึ่งมีการค้าขายส่งเข้ามา

และก็เอามาขายยังภาคอีสาน

ยายเปรี้ยวเอาว่าไม่ต้องยายเปรี้ยว
หรอกมึงใครต่อใครหนีไปโดนจับหมดฮะจริงไม่จริงถ้าหนีไปอยู่เมืองชายแดนน่ะตำรวจไทยจับได้หมด เพราะตำรวจไทยประสานตำรวจพม่าแป๊บเดียว อ่า
เจอตัวแล้วไอ้นี่ไปอยู่ไหนถูกไหมครับเพราะ เมืองชายแดนมันไม่ได้ใหญ่โตเหมือนกรุงเทพ จับได้หมดเชื่อสิครับแต่จับได้เนี่ยแล้วก็มาเล่นอะไรเอาก็จะมาเล่นว่าข้อหาว่า ใช่ หมอสุพัฒน์หนีไปยังจับได้ เลย
หลบหนีเข้าเมือง เพราะธรรมดาเนี่ยหนีไปเปรี้ยวหนีไปมันได้ boarding pass ที่อยู่ไป เจ็ดวัน บัตรผ่าน ชายแดน อ่าหมดวันนี้ อาใช่ค่ะเป็น บัตรผ่านชายแดนชั่วคราวซึ่งหมดวัน นี้

อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าตามจับได้

เพราะว่าถือว่าทำผิดกฎหมายของพม่าคือ

พม่ากับว้ามาลบกันมาก่อนและก็มาสงบกัน
สงบศึกกันเพราะว่ามาปลองดองกัน

พม่าบอกว่ามึงไปลบกับไทยใหญ่

แล้วก็เดี๋ยวขี้เหล็กนี่กูยกให้มึงเลย
กูไม่มาเก็บผสมภาษีมึงหากินที่นั่นเลย
นี่คือลักษณะการปกครองของประเทศพม่า

โดยการแบ่งเขตต่างให้กับชนกลุ่มน้อย
ชนเขาว้าแดงไทยใหญ่หากินที่นี่

ส่วนพม่าเองมันก็หากินอีกที่หนึ่งในส่วนที่เป็นพม่าจริง
ตรงชายแดนต่างก็มอบหมายให้กลุ่มกองกำลังชายแดนต่างหากินไป
นี่คือลักษณะการปกครองของประเทศพม่า
ทีนี้วาก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรล่ะครับ

ยางพาราหรือไม่ใช่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และการยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาทุกวันนี้

ก็มาจากร้อยทั้งร้อยแล้วครับเชียงรายผมติดคุกผมยังรู้เลย
คนที่ติดคุกกับผมถามเนี่ยมาจากไหน
ทั้งนั้นแหละครับเชียงรายเชียงราย

ผมไม่ได้ว่าโทษคนเชียงรายนะแต่เนื่องจากเชียงราย
มีพื้นที่ที่ติดกับประเทศพม่า
และการไหลทะลักของยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องนี้โดยตรงฮะ
ผมเลยตั้งข้อสังเกตว่านอกจากนั้นแล้ว
เนี่ยที่ยายเปรี้ยวหนีไปเนี่ยที่ตามจับไม่ได้
ก็เพราะว่ามีการคุ้มกำลังจากผู้มีอิทธิพลในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
ในท่าขี้เหล็กเมืองท่าขี้เหล็ก
ป่านี้หนีไปอยู่เชียงตุงแล้วก็ยังไม่รู้
เพราะว่าจากที่ท่าขี้เหล็กไปเชียงตุงอีกร้อยกว่ากิโล
คือท่าขี้เหล็กเนี่ยมันเจริญกว่าคุณมิ้นเข้าใจไหมครับ

เป็นเมืองชายแดนความเจริญมันต้องมีมากกว่าอยู่แล้ว

ถามว่าจะหนีไปไหม

ถามว่าถ้าไม่รู้จักใครจะหนีเองเป็นไหม

แล้ววิธีการจับก็ไม่ได้ยากอะไร
เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
ตำรวจเองทหารเอง

ถ้าใครหนีไปอย่างเมืองใหญ่อย่างปลอยเป็ดอย่างนี้

ก็ในชื่ออะไรนะไอ้

ก็ขนาดเวียงจันทร์เมืองใหญ่อย่างนั้นมาโดนจับเลยครับ

คือคุณชุวิตกำลังจะบอกว่าน้องแอ๋มเนี่ยโดนใบสั่งมาให้ฆ่า
แล้วเปรี้ยวที่เป็นมือฆ่าเนี่ยมีว้าแดงหนุนหลัง

คือผมแน่ใจว่ามันต้องเป็นเรื่องของยาเสพติด
อันนี้ผมพูดแต่ต้นแล้วว่าไม่ใช่เรื่องของการ

เพราะชู้สาวแค้นส่วนตัวถึงขนาดว่าโอ้โหมึงจะจับมึงมาเรื่อยมาอะไรอย่างนี้

คุณคุณเคยดูหนังไอ้คนลำเบียยาเสพติดอะไรไหม

คือพวกนี้เป็นการขู่ครับเพื่อว่ายายแอ๋ม

เขาไปชี้เป้าให้ตำรวจ ไปชี้เป้าให้ตำรวจ
จากลายนี้แล้วยังอาจจะมีลายอื่นอีก

ถามว่ายายเปรี้ยวเนี่ย
ต้องมีเบื้องหลังอีกแน่นอนครับ

เพราะว่าโดนว่าให้ผัวติดคุก
ก็เลยมาแค้นบีบคอไปหั่นเอา

อย่างนี้มันไม่มีทางเชื่อนะครับ
พูดพูดได้แต่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ

ท่าขี้เหล็กคาราโอเกะนี้คนไทยเป็นเจ้าของนะครับ
และคาราโอเกะเนี่ยมันเป็นบอล

เพราะผมเช็คมาจากสายผมคนที่ยี่สิบสามเนี่ย

เดิมชื่อสตาร์แท็กและเจ๊งไป
คนจีนทำแล้วเจ๊งก็มาให้ว้าทำ

แล้วก็เกณฑ์เอาผู้หญิงไทยเนี่ยนะฮะ
ข้ามมาเจ็ดวันมาทำงานเจ็ดวันมาทำงาน
พอมาทำงานเสร็จในนี้ในโอโซนคาราโอเกะสปา
ก็เปิดเป็นบ่อนขนาดย่อม
คือบ่อนเนี่ยนะฮะที่ท่าขี้เหล็กนี่ก็เปิดไปเถอะครับ
ถ้าคุยกับว้าเรียบร้อยแล้วก็เปิดได้เลย

เปิดมายายเปรี้ยวก็ได้เงินมาจากในบ่อน
กรณีถ้าเกิดมีคนไปเล่นเล่นได้ใช่ไหม
เขาก็ไปเล่นกันเล่นกันก็ไปสีไปใสนะ
ก็ได้เงินมานี่คือลักษณะที่ผมดู
ได้ยามาเพราะที่นั่นหายาง่ายเสพยาง่ายดูดิ
แคะขี้มูกจะฟาดซืดซัดจมูกก็ล้มอยู่แล้วครับว่าดมยา
ถามว่าอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีการสั่ง
เอายาเข้ามาขนยาเข้ามาเมื่อขนเข้ามาแล้วเอามาขาย
ปรากฏว่าน้องแอ๋มเนี่ยเห็นแล้วว่าไอ้นี่มียาเยอะยามาจากไหนทำไมมีเยอะ
ไปทำงานทางนู้นนะครับ
เชื่อมต่อเถอะครับผมว่าเชื่อมถึงเรื่องนี้
รับประกันได้ว่าเป็นข่าวใหญ่หลังจากนี้อีก
เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดล้วน
เรื่องอื่นน้อยครับผมยืนยันได้ว่าจากสายข่าว
ผมไม่มีผิดเพราะว่าที่ท่าขี้เหล็กเอง
การเจริญเติบโตของเมืองท่าขี้เหล็กนั้นล้วน

อยู่ภายใต้อิทธิพลของว้าไม่ใช่ของพม่านะครับ
ประเทศพม่าจริงแต่วาเนี่ยดูแลเรื่องอิทธิพลต่างเหล่านี้นะครับ
ถามว่าจับได้ไหมผมก็ยังไม่มั่นใจว่าจับได้นะ
เหรอคะคุณชุวิตคิดว่าจะรอดเหรอคะ?
อาจจะรอดนะครับเพราะว่าคนมีอิทธิพลเนี่ยเป็นคนพาไปนะฮะถาม

อิทธิพลในไหนคะ ในไทยหรือ อิทธิพลนี่
ไม่ใช่ที่ท่าขี้เหล็กนี่แหละ
อิทธิพลที่ท่าขี้เหล็กเนี่ยถามว่าถ้าคนปกติจับตัวในวันนั้นบอกยังจับได้เลย
อยู่ๆไปบอกจับไม่ได้แล้ว มีรายงาน อืม
คือลักษณะอย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนนะเราไม่ได้ไปฟังข่าวหรือดูข่าว
ผมวิเคราะห์ข่าวให้ท่านฟังแล้วมันก็เป็นไปแบบที่ผมพูดในหลายๆเรื่อง นะ
ไม่ใช่ผมวิเคราะห์ปากเปล่าแต่แน่นอนนะผมต้องเอาข้อมูลของคนในพื้นที่มานะครับ
และผมก็ต้องมีสายในการทำงานให้ข่าวผม

พูดง่ายผมไม่ซื้อเรื่องอย่างพวกนี้ไม่จริงนะครับ

แล้วอย่างนี้มันถึงขนาดหั่นได้เนี่ยมันต้องเมาเต็มที่เลยล่ะครับ

น่ะสิครับมันถึงขนาดว่ามันไปหั่นเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงล่ะ
ถ้ามันไม่เมาแล้วไม่เมาเมาไม่พอฮะมันต้องมีคนเนี่ย อาจจะไปสั่งหรือไปกำชับให้ทำนะครับ แล้วทำเพราะอะไร ก็เพราะว่าเรื่องยาอีกแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะแพร่กระจายจากที่ท่าขี้เหล็กทะลักเข้ามาไทยจนวันนี้เนี่ยท่านสมหมายจับไปได้ หกเจ็ด ล้านเม็ดแล้ว ครับ อืม
คุณผู้ชมก็ถือเป็นอีกหนึ่งมุมมองต้องบอกก่อนว่าเป็นการวิเคราะห์ข่าวข่าวนี้ของคุณชุวิตว่าสรุปแล้วทุกอย่างเนี่ยมันวนกลับมาที่ยาเสพติดอีกครั้ง ใช่
ซึ่งเราต้องติดตามกันต่อถึงข้อเท็จจริงที่กำลังจะตามมานะคะในเรื่องของแนวทางการสืบสวนต่างๆว่าเรื่องราวนี้จะออกมาเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อค่ะ
แต่วันนี้หนึ่งประเด็นที่จะทำให้คนไทยได้ตาสว่างกัน ก็คือประเด็นเรื่องของโทษประหาร โทษประหารไม่ใช่ไม่มีนะคะ โทษประหารมีอยู่จริง และยังคงมีอยู่ เพียงแต่ว่านักโทษประหารจะโดนประหารหรือไม่ ขึ้นอยู่กับโอกาส ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ครับ
ขึ้นอยู่กับการได้รับอภัยโทษนะครับนักโทษประหารใน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนทั้งหญิงทั้งชายมีครบครับที่บางขวางก็โดนไปสองร้อยกว่าคนก็รอประหารอยู่นะครับแต่ที่ไม่ประหารก็เพราะว่ามันมีวาระที่จะขอชีวิตทูลเกล้าขอชีวิตและยังไม่เรื่องยังไม่ตกมาเขาก็ยังไม่ได้ประหาร
นะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ โทษประหารยังคงมีอยู่ในประเทศไทย วันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ